น้ำท่วมตอนนี้น้ำทะเลหนุนกำลังมาเร็วมาก
ถนนทางเข้าบ้านกำลังจะขาดตอนนี้ลางานจะกลับบ้านไปดูบ้านแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนนะครับที่ส่งข้อมูลเข้ามาจากคุณวันฤดีอยู่คงแก้วนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าก็บรรยายงานเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ใช่ค่ะ
มาดูที่ชุมพรกันหน่อยคุณผู้ชมครับถึงแม้ณวันนี้นะครับน้ำที่ท่วมอยู่ที่ตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะชุมพรจะเริ่มลดระดับลงไปแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เหลือไว้คือสภาพความเสียหายของบ้านเรือน

ติดตามพร้อมกันจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับ
จุดตรงบริเวณมารินร่องแพรแห่งนี้นะครับ
ถือว่าได้รับผลกระทบหนักที่สุดอีกจุดหนึ่งของอำเภอพะโต๊ะ

จะมีซากของห้องน้ำที่ได้พังเสียหายรวมถึงซากต้นไม้ต่างนะครับ
ที่ล้มระเนรนาศพังเป็นหน้ากองเลยนะครับ
เพราะว่าจุดตรงนี้ที่ได้รับความเสียหายหนักอยู่ใกล้กับคลองพระโต๊ะนะครับ
ซึ่งเป็นจุดต้นน้ำของแม่น้ำหลังสวนนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับคุณพี่เล็กนะครับ
ซึ่งได้รับความเสียหายแล้วก็เป็นบุคคลที่เรียกว่าหนีตายเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับ

พี่เล็กครับช่วยเล่าช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นพี่เล็กหนีตายยังไงบ้างครับ
ค่ะก็พอน้ำมาเยอะนะคะเราก็เก็บของเก็บของขึ้นแพร่
น้ำขึ้นเรื่อยแล้วก็ไปอยู่ชั้นสองอะค่ะไปอยู่ชั้นสอง
น้ำท่วมถึงชั้นสองอีกอะนะคะก็พอน้ำท่วมถึงชั้นสองมากก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องพังขวาบ้านเพื่อจะออกไปหลังคาข้างนอกอะค่ะก็ออกไปหลังคานะคะ
ขึ้นอยู่บนหลังคาพอขึ้นอยู่บนหลังคาไม้มันมามากเหลือเกินค่ะ
ปีนี้มากระแทกกับบ้านอะนะคะกระแทกบ้านแล้วก็อยู่อยู่บ้านบ้านบ้านมันเริ่มโยก
ลูกชายก็บอกว่าต้องลอยตัวทิ้งทิ้งบ้านค่ะต้องทิ้งบ้านเอาชีวิตรอดอย่างเดียว
ของอะไรก็ไม่เป็นห่วงอะไรแล้วอะนะคะก็ทิ้งบ้านทิ้งบ้านไปอยู่บนต้นไม้ค่ะ
บนต้นไม้ อยู่บนต้นไม้ไม้ก็มาอีกนะคะมามากระแทกต้นไม้ที่พี่เล็กอยู่
แทกกระแทกกระแทกพอมันก็เริ่ม ต้นไม้มันเริ่มจะล้มอะนะคะ
พอปลายไม้มันลงถึงน้ำเราก็ไหว้ต่อค่ะลอยลอยตัวต่อก็ไปอยู่อีกต้นหนึ่ง
ไปอยู่อีกต้นหนึ่งไม้ก็ไปกระแทกอีกก็เริ่มวางแผนเลยว่าถ้าต้นนี้ล้มจะไปอยู่ตรงไหนกันดีนะคะ
ต้องดูไม้ด้วยว่าไม้มาทางไหนจะไปทางไหนพอมันกระแทกต้นสุดท้ายล้มนะคะ
พี่ก็ลอยคอกันหมดทุกคนเลยอีกต้นหนึ่งที่คนคนอยู่นะเสียงมันสบั้นเลยอะค่ะ
ต้นใหญ่มากสะบ้านลงตึ้มน้องเขาก็บอกว่าลงแล้วลงแล้วแม่หนีหนีหนี
ก็เลยหนีไปอยู่อีกต้นหนึ่งอะค่ะเป็นต้นอินทนิน ก็ขึ้นอยู่ปลายต้นอินทนินนะคะ
อยู่ปลายต้นอินทนินก็อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะอยู่ชั่วโมงกว่า
น้องอีกคนหนึ่งก็คอยดูว่าเขาหายไปไหนคิดว่าเขาตกน้ำ
พออยู่เขาก็ดึงดึงแพร่ได้นะคะก็ร่องแพร่ลงมาหาพี่เล็กได้รับขึ้นแพร่ค่ะ
และจากการแจ้งเตือนของหน่วยงานภาครัฐนะครับเขาได้แจ้งเตือนทันท่วงทีไหมครับในวันที่เกิดเหตุ

ก็ไม่ไม่ทราบข่าวเลยอะค่ะไม่ทราบข่าวเลยว่าจะเกิดพายุเข้าอะไรอย่างนี้ค่ะไม่มีค่ะ
อืมครับแล้วหลังจากนี้เราต้องการให้หน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือเรายังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วยนะคะถ้าถ้าทางรัฐช่วยได้ก็อยากจะให้ฟื้นฟูช่วยปรับสภาพให้หน่อยค่ะ
ปรับสภาพเพราะว่าพี่ก็ทำท่องเที่ยวอยู่นะคะ ยังอีกไม่นานก็เทศกาลอำเภอแล้วก็อยากจะทำให้ทันรับตรงนั้นนะคะ
เราจะมีการช่วยเหลือตัวเองยังไงก่อนก่อนที่จะรัฐจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราครับ
ก็พยายามทำสู้ให้สุดความสามารถนะคะสู้ทุกอย่างค่ะเท่าที่ทำได้
ใครช่วยเหลืออะไรก็รับหมดนะคะรับหมด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่มีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยถือว่าเหตุการณ์นี้หนักที่สุดไหมครับ ค่ะหนักที่สุดค่ะหนักที่สุดหนักมากๆถ้าเป็นกลางคืนพี่ว่าพี่คงจะไปสบายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ครับผม และในส่วนความเดือดร้อนของพื้นที่อำเภอพะโตนะครับล่าสุดพบว่ามีประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าหลังคาเรือนแล้วก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับและนี่นะครับก็คือเป็นความสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอพะโต๊ะ